ผู้ชายสองคนต่อยกันใหญ่เลยในตลาดฮะรถเข็นผักมันชนกันกึ้งหนึ่งอะ
นี้เอง
เดี๋ยวนะปกติเรื่องอย่างนี้จะเกิดขึ้นบนท้องถนนนะ
อ่านะครับ อันนี้การจราจรคงติดขัด
ในตลาด อาจจะเป็นไปได้นะฮะ ไม่เปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่า
นี่แหละครับเข็นผักกันไปเข็นผักกันมา
ข้อความบอกว่าเรื่องแค่นี้เองต่อยกันทำไม
เข็นรถเข็นผักเฉียวกันเอาล่าสุด
ธานีนะฮะก็เป็นอาคารของเขาเอาผักมาลงนะครับ
อาคารแห่งนี้เนี่ยจะมีพนักงานรถเข็นผักเนี่ยนะ
เสื้อกั๊กสีแดงเนี่ย ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับ
ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอาล่าสุดเจ้าหน้าที่ฝ่าย
ควบคุมแรงงานของตลาดและฝ่ายอำนวยการบริหารตลาดนะครับ
เรียกทั้งสองคนมาสอบถามข้อได้จริงแล้ว
ปมขัดแย้งมาจากเข็นรถเข็นผักชนกันครับ
จริงอะจริงครับนะฮะ ครับสงสัยไม่ได้โบกมือ
มันชนหนักขนาดไหนหรือเปล่าชนหนักขนาดไหนก็ไม่รู้

ฉันว่าชกกันเนี่ยหนักกว่าชนอีกเนี่ย
แต่ทั้งคู่ก็เคยยืนยันนะบอกว่าไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อน
แต่โกรธกันเพราะเนี่ยเหตุการณ์นี้จริง
ส่วนบทลงโทษครั้งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตลาดเขาพิจารณากันอีกครั้งฮะ
อยากเห็นภาพความเสียหายของรถเข็นผักว่าชนรุนแรงขนาดไหน
ว่าโรคเห็นผักไม่เป็นไรหรอกใจใจ ใจมันอาจจะไม่โอเค
อ๋อนึกว่าชนแล้วแบบมีผู้บาดเจ็บอะไรอย่างนี้นะคะ